จะพาไปดูศึกระหว่างรปภกับลูกบ้านกันหน่อย
ปัญหาคือมีบ้านหลังหนึ่งเขาเป็นผัวเมีย

มันก็จะมีค่าอะไรอะดูแลรปภค่าขยงขยะค่าส่วนกลางทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ
ผู้หญิงมาก่อนจะขับมอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน
รบพอครับได้คำสั่งจากนิติว่าบ้านนี้ไม่จ่ายอย่าให้เข้า
ห้ามเปิดก็เลยมีการถกเถียงกันนี่นะ
รอปภไม่ยอมเปิดให้ตามคำสั่งของนิติบุคคล
จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่โต้เถียงกันกับรบพออยู่

ผู้หญิงคนนี้ทำยังไงคุณผู้ชมดูนะฮะ

นี่ชนซะเลย

ก็เข้าไปในบ้านของตนเอง

ผ่านไปครู่เดียวพอผู้หญิงหายไปสักพักหนึ่งคุณผู้ชม

ขับไปบอกสามีที่อยู่ข้างในบ้าน

รู้ไหมว่าเมียขี่รถชนเขาอะรู้บ้างไหม แต่จังหวะที่
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้คือก็เป็นผัวของผู้หญิงคนที่มาขับรถชนรบพอเนี่ย
ก็จะขี่รถเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยครับถ้าชาวบ้านไม่มาหรือไม่มีคนอยู่
ก็คงจะต่อยไปแล้วนะฮะผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านนี้
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีไปพบกับนายมานัทอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเป็นรปภวันที่เกิดเหตุชี้แจงแล้วก็ชี้ให้ดูว่าที่ขาเขาเนี่ยมีรอย
มีรอยช้ำเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ชนเขาแล้วก็โชว์เขาไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ให้นักข่าวดูด้วยนะฮะ
รบพอเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบหกพฤศจิกายนนะฮะ
เหตุผลที่ไม่ยกไม้กั้นให้ผู้หญิงคนนี้เข้าเพราะว่ามีคำสั่งจากนิติบุคคล
จากผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางอาจเป็นเหตุทำให้เธอไม่พอใจ
ก็เลยขี่รถชนเข้าไปนะครับขณะที่ประธานนิติบุคคลก็ชี้แจงว่า
ตามข้อบังคับแล้วเนี่ยถ้าลูกบ้านไม่จ่ายค่าส่วนกลางเกินสามเดือน
จะไม่มีสิทธิ์ใช้ของส่วนรวมได้เช่นสระว่ายน้ำสนามกีฬา
และถ้าจะเข้าออกหมู่บ้านต้องลงมาเปิดแม็กกันเอง
เขามีการประกาศไปแล้วว่าต้องลงมาบดเองเพราะคุณไม่จ่ายค่าส่วนกลาง

คือจริงไม่ได้ไม่ให้เข้าบ้านนะ
ไม่ให้เข้าไม่ให้เปิดอะ กั้นเองแค่นั้นเองอะ โดยต้องเสียค่าปรับ สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าเกิดไปพุ่งชนไม้กั้นจนเสียหายต้องเสียค่าปรับอีกหนึ่งหมื่นบาท
มีการติดป้ายตรงนี้ชัดเจนแล้วลูกบ้านทุกคนรับทราบร่วมกัน

นั่นสิต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายนะฮะ
ส่วนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นลูกบ้านผู้หญิงคนนั้นค้างค่าส่วนกลางมาสามเดือนแล้ว
รบพอเขาก็ทำถูกต้องคือไม่เปิดไม้กั้นถ้าจะเข้าคุณต้องเปิดเอง
แต่ทางลูกบ้านคนนั้นไม่ยอมโวยวายบอกว่าทำไมลำพอไม่เปิดให้ไม่ทำตามหน้าที่
แล้วก็ชนเข้าไปไปฟังเสียงของประธานนิติบุคคลนะครับ
ไม่เปิดให้เขาก็ไปโทษว่ารอปภไม่ทำหน้าที่
เพราะว่าไม่ทำหน้าที่ แต่ทีนี้รปภก็ได้รับคำสั่งจากนิติบุคคล
ว่าถ้ามันยังไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางก็บอกเขาว่าให้ลงมาเปิดไม้กั้นเอาเอง
คือเขาก็เขียนเอาไว้ชัดเจนนะถ้าคุณอยากให้รอปภทำหน้าที่คุณต้องทำหน้าที่ลูกบ้านด้วยนะ
คุณก็ต้องจ่ายดิสามเดือนเนี่ยไม่ยอมจ่ายเขานะฮะประธานนิติบุคคลก็บอกว่า
เรียกสองผัวเมียมาคุยแล้วมาตักเตือนไปแล้วก็บอกว่ารบพอเขาทำตามกฎที่เขาสั่ง
เอาไว้อย่างถูกต้องเรื่องราวก็น่าจะจบลงแต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณต้องไปจ่ายค่าส่วนกลางนะครับ
นะฮะ นี่โชคดีนะเราพอเขาไม่ฟ้องอะ อืมแล้วชนเขาเจ็บด้วย